ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจมากเลยนะคะคุณผู้ชม
สำหรับประเด็นการเลิกรากันของคนในวงการบันเทิง

เป็นคู่ล่าสุดที่ออกมาเปิดใจนะคะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยปล่อยให้สถานะมันคุมเคลืออยู่พักใหญ่
นักข่าวเอาไมค์ไปเจาะสัมภาษณ์หนุ่มก๊อฟก็ไม่ยอมตอบไม่ยอมว่าอะไร
แต่ว่าล่าสุดก๊อฟพิชยะก็ออกมาประกาศปิดฉากรักกับขวัญอุสามณีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยยืนยันว่าสาเหตุที่ทำให้ความรักครั้งนี้มาถึงทางตัน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่สามตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่าเป็นเพราะปัญหาสะสมที่เกิดจากเรื่องงานจนทำให้มีการขัดแย้งกันบ่อยครั้ง
ตัดสินใจยุติการสารสัมพันธ์เมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา
แล้วก๊อฟยังบอกต่อถึงปมปัญหาที่เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะรับรู้เช่นกัน
ว่ามีคนรอบตัวของสาวขวัญพยายามแอบสืบเรื่องทรัพย์สินของตัวเอง
เลยทำให้เกิดความไม่แน่ใจว่าตลอดเวลาที่คบหากันเป็นเพราะอะไร
ก่อนจะทิ้งระเบิดลูกใหญ่เกี่ยวกับหนุ่มต่างชาติที่มีชื่อมาเอี่ยวในความสัมพันธ์ของตัวเอง

มันก็มีการคุยกันเรื่องแบบเรื่องแบบเรื่องสินสอด
อะไรอย่างนี้ครับก็อย่างที่คุยกับแม่สองคนก็เจ็ดสิบถึงแปดสิบล้าน
ก็คือผมก็คือไม่รู้ว่าพูดเล่นหรือพูดจริง

ณวันนี้ เรารับรู้สิ่งบางอย่างมาที่มัน มันมากเกินไปคือมันมันทำร้ายจิตใจเรามาก
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมามันคืออะไรแล้วแบบมันมันย้ำมันซ้ำรอยเดิมอะ
มันย้ำความรู้สึกแผลเดิมของเราเมื่อสิบปีที่แล้วฝากถึงคน บางคน บางคนแล้วกันครับ
ที่ รอบตัวเขา ที่พยายามไปเช็คข้อมูลของผม
จาก สถานที่บางสถานที่ที่สามารถรู้ได้ว่าทรัพย์สินผม
ชื่ออะไรอยู่บนทรัพย์สินผมบ้าง อย่าให้ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมา
แบบมันไม่ใช่ความรักมันคือเงินหลอดเหรอครับ
คือเรื่องนี้ก๊อฟรู้มาตั้งแต่ตอนแรกที่ก๊อฟกลับมาคบกับน้องแล้ว
ว่าแม่มีแนะนำให้รู้จักกันทั้งสองคน แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้อะไร
เพราะว่าเพราะว่าเขาเองก็เลือกก๊อฟแต่นะตอนนี้คือก๊อฟก็ไม่รู้ว่ายังไง
เพราะว่าก็เห็นไปกินข้าวคริสต์มัสกันก็ คือคุณก๊อฟเนี่ยยังบอกต่ออีกด้วยนะคะ
ว่าสาเหตุที่ตัดสินใจลบรูปคู่กับขวัญอุสามณีออกจากอินสตาแกรมเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเองรู้สึกเสียความรู้สึกอย่างมากเลย
กับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวมาว่ามีคนเนี่ยไปเช็คทรัพย์สินว่าชื่อของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
ทรัพย์สินอะไรบ้างที่ตัวเขาเองเนี่ยครอบครองอยู่นะคะทำให้เขาเกิดความสงสัยว่า
จริงแล้วการคบกันในครั้งนี้เนี่ยมันคบกันเพราะอะไรแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายว่า
จะอยู่ทีมก๊อฟทีมขวัญทีมแม่ขวัญดีหรือเปล่าให้ฟังทั้งหมดให้รอบด้านก่อนนะ